จังหวัดเชียงใหม่ก่อนนะฮะเมื่อสี่ทุ่มของเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ
มีคนที่ถ่ายคลิปเอาไว้ได้นะครับ

มีคนนึงเนี่ยถูกรุมจนน่วมเลยนะฮะ

นี่เป็น
เฟซบุ๊คเชียงใหม่ เซียมหนึ่งร้อยแปดนะฮะที่

ที่นี่คือสะพานจันสมอนุสรนะครับ

วัยรุ่นสักห้าคนได้นะครับ

ต่อยผู้ชายเสื้อดำคนหนึ่งนะฮะไม่สนว่าจะมีใครอยู่แถวนั้น
คนที่เดินไปเดินมา มาชมวิวอยู่บนสะพาน
มีคนถ่ายคลิปเอาไว้ได้ด้วยนะครับ สุดท้ายสักพักหนึ่งก็แยกย้ายไปนะฮะ
นี่ฮะ คือคนที่ถ่ายคลิปเนี่ย
ผู้หญิงคนนี้เนี่ยจะเห็นว่าหวาดกลัวเลยล่ะ ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะมีลูกหลงอะไรมาถึงหรือเปล่าวะนี่ ใช่ค่ะ
นี่เห็นไหมสี่ทุ่มกว่าเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านผู้ชมครับตรงนี้เป็นบนสะพานนะฮะแต่มีผู้ที่
แชร์คลิปเพิ่มเติมเป็นกล้องหน้ารถ บันทึกภาพเอาไว้ได้ตรงนี้นะฮะ
เป็นแก๊งวัยรุ่นสักยี่สิบกว่าคนได้ จอดรถขวางถนนสายเชียงใหม่ลำพูนที่สะพานเหล็ก
นะฮะ คว่างปลาสิ่งของใส่กันชกต่อยกันนะครับ
แล้วก็พากันขี่รถไปตามถนนสายต่างนะฮะขี่เร็วเลยล่ะ
คนก็เดือดร้อนกันหมดนะครับแบบไม่เกรงกลัวกฎหมายเลย
แต่คลิปที่ไปไล่ทำร้ายกันบนสะพานเนี่ยที่ดูไปก่อนเนี่ยยี่สิบมิถุนายน
ก็ไม่กลัวตำรวจตำรวจอะไรนี่ไม่กลัวเลยฮะ

ผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดที่ตีกันนะครับที่ยกพวกตีกันเนี่ย
ช่วงกลางวันจะเป็นแบบนี้ครับเป็นตู้ยามตำรวจจราจรนะครับ
คือชาวบ้านบอกว่ากลางวันเนี่ยจะมีตำรวจมาทำงานอยู่เข้าวงเข้าเวร
แต่ช่วงกลางคืนก็ไม่มีตำรวจแล้วนะฮะ นี่ตรงนี้นะฮะ
คาดว่าพวกที่ไล่ทำร้ายกันหรือว่าขี่จักรยานยนต์ทำร้ายกันแล้วก็ขี่ไปทั่วเมืองเนี่ย
นี่เป็นพวกวัยรุ่นที่เป็นกลุ่มไทยใหญ่นะฮะนี่ฮะเป็นกลุ่มไทยใหญ่นะครับ
ในพื้นที่ทางเชียงใหม่นะครับโชเฟอร์สองแถวแถวนี้บอกว่ากลุ่มพวกนี้เนี่ย
ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มไทยใหญ่ไม่มีคนไทยหรอกนะฮะแล้วก็ชอบก่อเหตุแบบนี้
แต่ชาวบ้านแถวนี้เขาก็กลัวกันหมด อย่างคุณป้าท่านหนึ่งเนี่ย ค่ะ
เป็นแม่ค้าขายของฝากอยู่ริมฟุตบาทของตลาดดอกไม้ บอกว่าตอนเกิดเหตุนี้ป้าก็เห็นนะ
เนี่ยป้ากำลังขายของให้ลูกค้าอยู่อยู่อยู่กลุ่มวัยรุ่นชาวไทยใหญ่
ขี่จักรยานยนต์มาจอดใต้สะพานสิบกว่าคันมีปากเสียงกันนะ
มีผู้หญิงมาด้วยในกลุ่มเนี่ยสักพักนึงทั้งสองฝ่ายก็ชกต่อยกัน
อีกฝ่ายสู้ไม่ได้ ที่เห็นคลิปตอนแรกนะฮะ ค่ะ
บนสะพานเนี่ยป้าบอกอีกฝ่ายสู้ไม่ได้วิ่งหนีขึ้นสะพานจันสม
วิ่งผ่านหน้าร้านป้าไปเลยลูกคงลูกค้าตกใจหมดนะฮะ
แล้วก็ไปต่อยไปตีกันอยู่บนสะพานตอนนั้นโทรแจ้งตำรวจไปแล้ว
ไปสองครั้งตำรวจก็มานะฮะเดี๋ยวฟังนะครับ
คืนวันเสาร์นะเจ้า คืนวันเสาร์ โอ้มัน อ่าฮะเหตุการณ์มันเป็นยังไงฮะ
มันไล่กันเหมือนวัวเหมือนควายเนี่ยกับลูก
มีประมาณกี่คนนะคุณป้า โอ้ประมาณยี่สิบกว่าคนขึ้นไปแหละลูก อืม
มันก็ไม่มีอาวุธอย่างนั้นลูกมันวิ่งไล่กันอะ
ตอนนั้นเขามาหันเนาะมันมืดอยู่โซนปุ๊บเขาบอกกล้าพอมา
มันเป็นใครครับเป็นคนเป็นคนไทย มันไม่ใช่คนไทยหรอกลูก
ถ้าคนไทยมันไม่ทำอย่างนี้กัน
ผู้หญิงน่ะใส่เสื้อกออกอย่างเดียวอะอ๋อมีเป็นเป็นผู้หญิงก็มีด้วย
มันแย่งผู้หญิงกันนะลูก เนี่ยผมก็อยากจะให้ทางการช่วยดูแลให้หน่อยเนาะ
เพราะว่าเวลามาทะเลาะกันมาตีกันมาต่อยกัน
มันก็ลำบากตกงงตกน้ำไปชาวบ้าน
กลัวลูกหลงกลัว กลัวครับกลัว ล่าสุดสภ.เมืองเชียงใหม่ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิด
ตามเส้นทางที่คาดว่าวัยรุ่นพวกนี้จะก่อเหตุแล้วก็ขี่รถไปกันนะครับ
ก็พบว่าขี่ไปในหลายพื้นที่ด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ แล้วก็ไปเจอกลุ่มวัยรุ่นเนี่ยขี่จักรยานยนต์
อยู่แถวชุมชนต้นขามถนนเรียบทางรถไฟนะมายังถนน วิชยานนท์ด้วยนะฮะนี่ฮะ
แล้วก็มายกพวกตีกันอีกนะฮะคือรีบไปตรวจสอบแล้วแต่ตอนนั้นไม่เจอตัว
ก็เลยไปตั้งด่านตรวจที่ถนนแล้วก็ยึดรถจักรยานยนต์ได้ดักได้นะฮะเป็นรถแต่งท่อเสียงดังห้าคัน
แล้วก็เอาวัยรุ่นเนี่ยไปเปรียบเทียบปรับไปดำเนินคดีนะครับ ส่วนที่ว่าไปต่อยอะไรกันบนสะพานอะไรพวกนี้เนี่ย
ว่ากลางถนนที่ท่านเห็นเนี่ยยังไม่มีเจ้าทุกข์ไปแจ้งความนะฮะ
ตำรวจบอกว่าก็ไล่ตรวจสอบให้แล้วคือบางทีก็ทันบางทีก็ไม่ทันค่ะ
ถ้าเจอก็จับได้เลยความผิดซึ่งหน้าเนี่ยแต่ยังต่อยต่อยกันอยู่บนสะพานอย่างเงี้ย
ยังไม่มีใครไปแจ้งความเนี่ยก็ต้องรอกันต่อไปเวลาเกิดเหตุก็
ถ้าไล่ทันเมื่อไหร่ก็จับตำรวจบอกจับหมด แต่พฤติกรรมนี้ไม่เกรงกลัวกฎหมายกันเลย นะคะ ครับ